ได้ยินมาว่าร้านนี้นอกจากก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยแล้ว

ของดีประจำจังหวัดครับ

เมื่อก่อนเนี่ยทำยังไงถ้าเป็นยุคสมัยโบราณ

ได้เวลา สิบเอ็ดโมงตรงพอดิบพอดีแบบนี้

กับรายการมหาอำนาจเรื่องเส้นหนึ่งเดียวในประเทศไทย

ซึ่งสัปดาห์นี้จะชวนมิตรรักคนรักเส้น
ตีตัวล่องใต้ไปที่จังหวัดกระบี่
เพื่อเริ่มต้นความอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดชิ้นโต
ที่การันตีความเด็ดด้วยรางวัลของดีประจำจังหวัดสองปีซ้อน
ต่อด้วยขนมจีนเส้นสดเจ้าเก่าแก่
ปิดท้ายด้วยสองเมนูพาสต้าเส้นสดสไตล์อิตาเลียนแท้
เชฟชาวอิตาลีที่มีประสบการณ์ในการทำอาหารมายาวนานกว่า สิบเจ็ด ปี

บอกเลยว่าถ้าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ
เนี่ยฟินทะลุพิกัดแน่นอน
ถ้าตอนนี้คุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปพร้อมๆกับคุณน็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ได้เลย

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ข้างหลังผมนี่ก็คืออนุสวรีปูดำนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดกระบี่แห่งนี้นะครับ

เป็นแหล่งเมนูอาหารทะเลที่สำคัญของฝั่งอันดามันเลยนะครับ
แต่ที่นี่ไม่ได้มีดีเฉพาะอาหารทะเลนะครับ
ในเรื่องของเมนูเส้นเนี่ยก็มีดีไม่แพ้กันครับ
วันนี้ผมมีร้านดังร้านในตำนานมาฝากคุณผู้ชมกัน

เราไปดูเรื่องราวของจังหวัดกระบีกันสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่าครับ

ก็มาฟังตำนานความเก่าแก่ของเมืองนี้กันสักหน่อยค่ะ
โดยจังหวัดกระบี่นั้นมีบันทึกไว้ว่า

เดิมทีเป็นแขวงหนึ่งนะคะที่ขึ้นต่อเมืองนครศรีธรรมราช

กระทั่งถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า
พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม

และทรงพระราชทานนามว่าเมืองกระบี่
โดยสันนิษฐานเกี่ยวกับชื่อเมืองกระบี่ว่าอาจมาจากความหมายที่แปลว่าดาบ
เนื่องจากมีตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่ามีการขุดพบมีดดาบโบราณก่อนที่จะสร้างเมืองนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ
และจากเมืองที่มีการค้นพบดาบในยุคโบราณกว่าหลายร้อยปี
ปัจจุบันเมืองแห่งนี้ก็กลายเป็นเมืองในฝันของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่อยากจะมาท่องเที่ยวให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
โดยจังหวัดกระบี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมทางภาคใต้ เป็นอันดับ สี่ ที่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติกว่า สามล้านเจ็ดแสน คนต่อปี
และสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากถึง แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
แม้ถ้าการท่องเที่ยวได้รับความนิยมขนาดนี้ก็ต้องส่งผลดีในเรื่องของอาหารการกิน
ที่ต้องมีของดีของเด็ดประจำเมืองเพื่อรองรับทั้งคนท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวไว้มากมายแน่นอน
โดยเฉพาะเรื่องอาหารประเภทเส้นๆเนี่ยก็ต้องยกให้เป็นหน้าที่ของเล่าเส้นเป็นเรื่องที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวของจังหวัดกระบีกันมาแล้วนะครับ
ตอนนี้เราพร้อมที่จะออกเดินทางสืบสาวราวเส้นกันแล้วนะครับ
เราจะเริ่มต้นร้านแรกกันด้วยร้านโกโรบีครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
เจ้าของเนี่ยยังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่เลยครับแต่ว่าร้านของเขาได้รางวัลเป็นของดีประจำจังหวัดกระบี่เลยทีเดียว
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ

ด้วยครับรางวัลที่ได้มันคือรางวัลอะไรอ่าของดีประจำจังหวัดครับ

เกณฑ์ในการคัดเลือกของจังหวัดนี้เขาเลือกอย่างไรอะ น่าจะดูจากจำนวนคน
จำนวนคนเยอะคนมาทานเยอะเนี่ยใช่ไหม
ได้รางวัลเนี้ยมันได้มากี่ปีติดต่อกันแล้ว ได้มาสองปีครับ สองปีติดต่อกันเลยเหรอ?
แบ่งเป็นช่วงนะครับ สลับสลับกันอย่างนี้ฮะแล้วรู้สึกไงบ้างกับก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยได้รางวัลระดับจังหวัดเลยทีเดียว ก็แน่นอนต้องดีใจอยู่แล้วครับ
ครับผม พูดถึงเรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยวของเรามากดีกว่าร้านเราชื่อ ดีใจ
โกโลบีครับ โกโลบีนี่เป็นชื่อเมือง โกโลบิมีความหมายว่า
ชื่อเมืองสมัยก่อนนะครับคนจีนคนจีนเขาเรียกกันมาเรียกติดปาก
เรียกเมืองกระบี่ว่าโกโรบิโกโรบิโกโรบิจริงจริงมันเรียกโกโรบีครับ
โกโลบิโกโลบิอ่าแต่ผมกลัวจะเรียกยากเลยใส่ไม้เอกดีกว่า
ก็เลยเอาชื่อนี้ที่เขาเรียกเมืองกะบี่ของคนจีนมาตั้งเป็นชื่อร้านของเราเลย
ครับใช่ไหมครับผมสูตรก๋วยเตี๋ยวล่ะเอามาจากไหน สูตรก๋วยเตี๋ยวจริงๆก็ช่วยช่วยกันนะครับ
คือทางฝั่งญาติผมก็ขายขายอาหารอยู่ บ้าง ก็มีป้าครับ อืม อืม
คอยให้คำแนะนำ เป็นที่ปรึกษา แล้วก็ ผัดก็เริ่มทำ ครับ อืม
เริ่มให้คนอื่นชิมบ้างญาติพี่น้องเพื่อนฝูงชิม จนมันลงตัวครับ
ทำเองเลยเหรอ สูตรก๋วยเตี๋ยวของป้าเนี่ยมาจากที่ไหน ทำเองด้วยครับ
จังหวัดอะไร ฉะเชิงเทรา เอาแต่คนใต้เขาอาหารที่เขาทานรสชาติมันไม่เหมือนกับ ฉะเชิงเทราครับ แปดริ้ว
ใช่ครับรสชาติทางด้านฝั่งฉะเชิงเซาน่าจะอ่อนๆหน่อย แล้วก็น้ำซุปจะอ่าหวานหวาน ครับผม อืม
ก็ลองเอามาปรับเปลี่ยนดูทางบ้านเราจะกินรสชาติเข้มกว่าครับ เข้มข้นใช่ครับ รสชาติเข้มข้น
จัดจ้านจัดจ้านใช้เวลานานมากกว่าจะได้สูตรนี้ ประมาณปีนึงนะครับผม ประมาณปีนึงครับ
เอาล่ะตอนนี้อยากจะรู้แล้วว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหม ที่ร้านโกโลบีนี่นะ ครับ
มันพิเศษยังไงแล้วต้องปรับปรุงอะไรบ้างมีส่วนผสมวัตถุดิบอย่างไรเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัว

เอาล่ะบุกมาหน้าเตานะครับผมเดี๋ยวดูน้ำซุปก่อนเลยดีกว่า
ได้ครับ เอาเลยครับ เปิดเลยได้ไหมครับ อ่ามาแล้ว น้ำซุปนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะ
เพราะว่าเราต้องมีการปรับปรุงรสชาติให้ถูกปากคนท้องที่ใช่นะครับผม
เครื่องเทศ อ่าฮะ ครับผม อ่าฮะ มีอบเชย โป๊ยกั๊ก เก๋ากี้ แล้วก็กระเทียมพริกไทย
อะไรพวกนี้ครับ หลัก อ่าพวกนี้จะต้องใส่ให้ครบให้แน่นเลยเพราะว่าคนที่นี่เขาชอบ
ที่จะทานอาหารรสจัดน้ำที่มันดำดำนี่มันเกิดจากอะไร นี่ไง เกิดจาก
อ่าอันนี้ซี่โครงมีซี่โครงไก่ด้วยครับ อ๋อใส่ซี่โครงไก่
ด้วย คือน้ำน้ำจริงจริงน้ำจะต้มแยกต่างหาก อืม
แล้วก็มาผสมกันในนี้ อ่า อืม คือไอ้สิ่งที่เราแยกมันแยก
แยกอะไรบ้าง น้ำต้มเป็ด อืม คือน้ำต้มเป็ดไงพี่ อ่าใช่ครับ
ต้มเป็ดเสร็จปั๊บแล้วก็น้ำต้มเป็ดนั่นแหละมาทำน้ำซุปต่อ
ก็คือน้ำที่ทำเป็ดพะโล้เนี่ยใช่เป็ดคือไม่ได้ต้มในนี้
ไม่ได้ต้มอันนี้เป็ดต้มแยก ตัวนี้จะต้มโครงไก่รอไว้ ต้มแยก
ใช่กับเครื่องต่างต่างเอาไว้พอได้ก็เอาน้ำเป็ดตรงเนี้ย
มาใส่ตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นสีดำดำอย่างนี้ ผสมผสานรวมกันเป็นอย่างนี้นะ ใช่
รสชาติน้ำซุปของเราเป็นยังไง เข้มข้นอะรสอะไรนำ เข้มข้นครับ
เค็มนำเค็มนำนะครับผมแล้วเพราะว่าคนใต้เขากินเค็มเผ็ดเนอะ
ครับใช่ครับ เส้นเล็กครับเส้นหมี่ อ่าเส้นเรามีเส้นอะไรบ้าง อ่า
เส้นใหญ่เส้นบะหมี่ ก็มีครบทุกเส้นเลยครับเส้นไหนนะครับ
นิยมสูงที่สุด ที่นี่ก็จะเป็นเส้นเล็กเส้นเล็กเส้นหมี่นะครับ
เล็กกับเส้นหมี่นิยมสุดนะเราไปดูเป็ดกันบ้างดีกว่านะครับ
เอาละครับมาดูในส่วนของเป็ดบ้างดีกว่านะครับเป็ดเราใช้ส่วนไหนบ้างอะ ใช้ทุกส่วนเลยครับ
ใช้ทั้งตัวเลยเหรอ โอ้โหอะมาดูตรงนี้เป็ดตรงนี้ก็มีสะโพก ใช่ครับทุกส่วน
มีน่องใช่ไหม แล้วก็มีอก อยู่ตรงนี้หมดเลยวิธีการที่เราตุ๋นเป็ด น่องครับ อก
ทำยังไงวิธีการตุ๋นเป็ดคือตุ๋นหลายรอบครับ ตุ๋นเป็นตัวก่อนอ่า
ตุ๋นเป็นตัวก่อนรอบหนึ่ง อ่ารอบหนึ่งแล้วก็เอาออกมาแล้วก็สับ
สับแล้วก็เอาลงไปลงไปตุ๋นใหม่ อ๋อทำไมต้องทำแบบเนี้ยเพราะอะไร
เพื่อความให้มันนุ่มอะครับให้น้ำแทรกเข้าไปในเนื้อ
เยอะที่สุดให้มันฉ่ำ แต่ละการตุ๋นแต่ละครั้งเนี่ย
ใช้เวลากี่ชั่วโมง ใช้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับ
ประมาณสองชั่วโมง เบ็ดเสร็จกว่าจะได้แบบนี้ก็สี่ห้าชั่วโมงเลย
ใช่ครับ นะครับกว่าจะได้แบบนี้เราก็มาหั่นแยกชิ้นแยกชิ้นต่างต่างนะฮะในส่วนของตรงนี้
ได้ถึงความฟินเลยล่ะค่ะพ่อคุณเนี่ยเนี่ยอยากจะบอกว่าเห็น
เป็ดชิ้นโตเต็มหม้อขนาดนี้บอกเลยนะคะว่าหอมนุ่มกลมกล่อมมาก
ก็เพราะว่าที่ร้านเขาใส่ใจกับการทำความสะอาดเป็ดทุกตัวเป็นอย่างมาก
ลับก็คือการนำเป็ดไปทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า
ก่อนจะใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูทาให้ทั่วแล้วทิ้งไว้สักครู่
จากนั้นใช้กระดาษซับก่อนจะนำไปล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง
แล้วต้มในน้ำร้อนตามระยะเวลาที่เหมาะสม
แล้วก็ปรุงรสชาติต่อได้แล้วล่ะค่ะ
หยดสะอาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
จากก๋วยเตี๋ยวนะครับจะการันตีด้วยรางวัลมาแล้วมากมายนะครับผม
คือเรื่องการดูแลรักษาความสะอาดภาชนะในร้าน
ทางร้านมีวิธีดูแลรักษาความอร่อยอย่างไรครับ
เรื่องความสะอาดเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับพี่น็อต

รวมไปถึงความสะอาดของอุปกรณ์ภาชนะต่างๆ

เราจึงต้องล้างจานชามต่างๆ
ด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างดี
ที่ไม่เพียงแค่จะขจัดคราบมันและกลิ่นคาวได้หมดจด
แต่ยังต้องไม่มีกลิ่นน้ำยาล้างจานหลงเหลืออีกด้วยครับ
เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจได้เลยว่าอุปกรณ์ทุกอย่างในร้านของเราสะอาดแน่นอนครับ
อ่าถ้างั้นต้องขอเช็คดูหน่อยแล้วกันนะครับผม
นี่เลย อืมไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็ไม่มีคราบมันด้วยนะครับ

ก็ขอรับรองว่าร้านโกโลบีเป็นร้านสะอาดคอนเฟิร์มครับ

ตรวจเช็คความสะอาดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วช่วงหน้าเตรียมตัวให้พร้อม
เคลียร์พื้นที่ในท้องให้ว่างกันนะจ๊ะเพราะเราจะมาซดน้ำซุปร้อน
พร้อมกับทานน่องเป็ดชิ้นโตอดใจรอสักครู่ค่ะ